คุณผู้ชมครับเราก็รวบรวมสิ่งที่ ให้โชคให้ลาบมาก็เยอะนะ
ต้นตะเคียนบ้างกุมงกุมารบ้าง
เอาวันนี้เป็นคิวของสิงสารสัตว์กันบ้างดีกว่าที่จะมาให้โชคให้ลาบกับคุณผู้ชม
เพราะว่าคุยเรื่องสิงสารสัตว์บอกเลยคุณกันสามวันสี่วันไม่จบ

เพราะฉะนั้นเรารวบรวมเอาไว้แล้วติดตามกันเลยครับ
บ
ไปเริ่มกันที่สัตว์ตัวแรก

เป็นสุนัขที่ตายไปแล้วและถูกสตาร์ฟเอาไว้นะคุณผู้ชม

นี้มีชื่อว่าเจ้าโก
พี่ตาติ้งโหนงบอกว่าได้สตาปเจ้าโกเห็งไว้ดูต่างหน้าแทนความคิดถึงมานานกว่า๒๐ปีแล้วล่ะค่ะ
พี่ตลกบ้าหมาตะติงหนงนั่นเองค่ะ
พี่ตาติ้งโหน่งบอกว่าได้สตาฟเจ้าโกเฮงไว้ดูต่างหน้าแทนความคิดถึงมานานกว่า ยี่สิบ
ปีแล้วล่ะค่ะและก่อนออกสลากินแบ่งรัฐบาล
ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหก

พี่ตั๊กแกไปนั่งร้องไห้ต่อหน้าเจ้าโกเฮงแล้วบอกว่า
โกเห็งเอ้ยบ้านที่อยู่ตอนนี้เขาจะมายึดคืนแล้วนะ
พอเราค้างค่าเช่าเขาอยู่ก็เห็งช่วยหน่อย
ขอให้งวดนี้มีโชคมีลาบทีเถอะเราจะได้มีที่อยู่
และก็มีอาหารมาเลี้ยงน้องอีกสามร้อยกว่าตัวต่อไป
พอประกาศผลสลากินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นแหละค่ะ
ปรากฏว่าพี่ตะติ๊งโหน่งแกถูกรางวัลจริง
ก็เลยคิดว่าเป็นเพราะเจ้าโกเฮงแน่ที่มาให้โชคแบบนี้
ไปต่อกันที่วัดห้วยชินศรีตำบลอ่างทองจังหวัดราชบุรี
งงล่ะสิคะว่าพามาที่วัดทำไม
ก็เพราะที่วัดแห่งนี้มีสัตว์ที่ชาวบ้านเขาได้โชคอาศัยอยู่นั่นเอง
กับนกกาตัวนี้นี่แหละค่ะหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเจ้ากุย
ที่บอกว่าเป็นสัตว์แสนรู้นั่นก็เพราะว่าเจ้ากุยมีนิสัยที่ไม่เหมือนนกทั่วไป
เพราะมันเชื่องมากและเคยให้โชคลาภกับชาวบ้านอีกด้วย
โดยชาวบ้านจะพับกระดาษที่เขียนตัวเลขไว้ใส่ลงไปในพาน
จากนั้นก็ให้เจ้ากุยคาบกระดาษขึ้นมา ซึ่งเจ้ากุยก็จะคาบให้แค่สองม้วนเท่านั้นค่ะ
และชาวบ้านเขาก็จะนำกระดาษสองม้วนนั้นไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกัน
ทำให้วันใกล้วันเสี่ยงดวงแบบนี้เจ้ากุยก็เลยจะฮอตเป็นพิเศษแบบนี้ละจ้า
มาดูอีกหนึ่งเซเลปคนดัง เอ้ย ตัวดังที่มาพร้อมกับความน่ารัก
เพราะเป็นแมวที่ถูกพบอยู่ในโพรงของต้นตะเคียนค่ะ
เจ้าแมวไทยเพศผู้สีดำขาวที่นั่งนั่งนอนนอน
อยู่บนแผงสลากินแบ่งรัฐบาลของพ่อค้าแม่ค้า
ที่ตั้งขายอยู่ภายในวัดใหม่โคกมรุมจังหวัดอ่างทอง
บอกเลยนะคะว่าเจ้าแมวเหมียวตัวนี้ฮอตสุด
เพราะเจ้าโทนมันจะชอบไปนอนอยู่ตามแผงสลากินแบ่งรัฐบาล

ทำให้สายเสี่ยงโชคที่เดินทางมาที่วัด
จะพากันอุ้มเจ้าโทนไปที่แผงสลากินแบ่งรัฐบาล
และหากเจ้าโทนใช้เท้าเหยียบไปที่สลากใบไหน
คนก็จะซื้อสลากใบนั้นกลับไปลุ้นโชคกัน
จริงไม่จริงไม่รู้นะคะแต่มีคนเคยได้โชคมาแล้วนะ
มาถึงสัตว์ตัวสุดท้ายที่อาจจะแปลก
และไม่ค่อยจะดูน่ารักเอาซะหน่อย
แต่ตอนนี้มันได้กลายเป็นสัตว์ในดวงใจของใครหลายคนไปแล้ว
กับพญาบึ้งที่ล่าสุดเพิ่งจะให้โชคชาวบ้านไปนั่นเอง
ทำให้ชาวบ้านเขาพากันร่ำลือถึงความแม่นยำของพญาบึ้งตัวนี้
ซึ่งเจ้าพญาบึ้งตัวนี้มันจะอาศัยอยู่ในรูนะคุณผู้ชม
และทางชาวบ้านเขาก็จะทำพิธีกรรมตามความเชื่อด้วยกัน
ม้วนกระดาษแล้วหย่อนลงไปในรังของมัน
จากนั้นก็จุดทูปเทียนบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และประกอบพิธีขอโชคขอลาบ
แล้วพอพญาบึ้งคาบม้วนกระดาษออกมาจากรังเมื่อไหร่
ชาวบ้านเขาก็จะนำม้วนกระดาษนั้นไปเสี่ยงโชคต่อนั่นเอง
ตามความเชื่อโบราณที่ว่าพญาบึ้งนับเป็นสัตว์นำโชค
โดยจะต้องทำรังหันปากรูไปทางทิศตะวันออกเท่านั้น
จึงจะสามารถประกอบพิธีได้ค่ะ
และนี่คือเหล่าบรรดาสัตว์ที่ชาวบ้านเคยไปขอโชคขอลาบแล้วได้โชคกลับมา
ซึ่งไม่ได้มีเพียงสัตว์สี่ตัวนี้เท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
ยังมีสัตว์อีกหลากหลายชนิดเลยล่ะค่ะ
แล้วคุณผู้ชมล่ะคะเคยได้โชคจากสัตว์ชนิดไหนกันมาบ้าง